คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกัน

บางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากถูกหวยอยากถูกแบบหนุ่มบี้
เอออยากรู้ใช่ไหมไปดูจ้า

นี่รางวัล อันนี้ไม่ใช่รางวัลเลขท้ายนะ ถูกหวยไหม

รางวัลเลขเด็ดนะคะคุณ
ถามเลยเอาแถวนี้อยากถูกหวยหรืออยากถูก

ดิฉันเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยขอแบบนี้ดีกว่า

นี่แหละคุณผู้ชมสาเหตุที่ทำให้นักร้องนักแสดงหนุ่มขวัญใจมหาชนคุณบี้สุกฤษฎิ์เกรง
เกร็งยันปากยันมือยันอะไรไปหมดเลย
ก็นี่แหละเจอแดนเซอร์สาวสวยเซ็กซี่เต้น นัวเนียใกล้คอเคลียร์แบบนี้นะคะ
หนุ่มบี้เขาเป็นนักร้องแนวป๊อปใสเต้นบ้างเบา
พี่ไม่เคยเจอช็อตนี้เหรอดูหน้าพี่บี้สิ

ไม้กุมมือกุมมือถือไมค์มือกุมไมค์เออหน้าแบบนี้
ช็อตนี้อีกโอ๊ยบีเออ

อันนี้ไม่ใช่กำมือนะกำบี้จริง

แมงปอภาษาเหนือเออกำกำจนบี้เลยแหละ กำไม่พอ

ทำหน้าแบบไม่รู้จะเอาหน้าไว้ยังไง

อันนี้แหละเป็นภาพที่มาจากการที่หนุ่มบี้เขาไปเปิดคอนเสิร์ตที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ
ดังอย่างใต้เตียงดาราเนี่ยเขาก็หยิบมาหยอกด้วยความเอ็นดู
ในความเขินของหนุ่มบี้แบบนี้แหละ
แต่เขินหน้าชัดจริงนะพี่ นี่เกรงจริง หน้าแบบ แถมยังมี
การขุดภาพขุดภาพเก่ามาเปรียบเทียบด้วยนะ
ว่าระหว่างที่เจอแดนเซอร์สาวเนี่ยเต้น

เหตุการณ์ที่นายกตู่
พลเอกประยุทธ์จันโอชาดุนักข่าวอยู่
อันไหน ที่ ทำให้ให้หนุ่มบี้เนี่ยเขาเกร็งกว่ากันฉัน สงสารบี้

จะนายกหรือแดนเซอร์เลือกเอาสักอย่างนะพี่เนาะ
อันนี้ฉันฉันว่าเก่งนายก
เกงนายกใช่ไหมกลัวใช่ไหมดุ

เซอร์เนอะเออแดนเซอร์เขาทำตามหน้าที่แต่คนที่คิดไม่รู้
ทีหลังไปกินโค้งกินข้าวกับสาวก็เขยิบเข้าไปใกล้เขาหน่อย
ขยับเข้ามาได้ไหม เปลี่ยนเพลง